สำหรับนางเอกสาวสวยอย่างแอปทักษะออน
ก็ออกมาปฏิเสธกรณีที่ควงสามีหนุ่มนั้น
ไปไหว้พระขอพรทายาทคนที่สองว่าไม่เป็นความจริง
พร้อมกับฝากไปถึงแฟนที่รอติดตามผลงานของเธอว่า
คงต้องรอกันไปก่อนค่ะ
นักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษะออน
ปฏิเสธว่าควงสามีสงกรานเตชะนรงค์
หลังมีคนพบทั้งคู่ทำบุญที่วัดหัวลำโพงค่ะ
โดยนักแสดงสาวเผยว่าเป็นการพาสามีไปรำลึกความหลัง
เมื่อครั้งที่ทั้งคู่ขอกันเป็นแฟนครั้งแรก
ถือโอกาสแวะไปไหว้พระเท่านั้นเอง

เจ้าตัวขอปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
นอกจากนั้นแอฟยังฝากถึงแฟนละครว่า

เพราะตอนนี้ยังไม่พร้อมรับงานแสดง
ขอให้ติดตามงานอื่นกันไปก่อนค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะวันนั้นไม่ทานข้าวแถวนั้น

เฉยๆ
ไม่ไม่ขอรูปที่นั่นได้ด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจนะยังไม่เคย

เคยไปทำบุญด้วยกันแบบว่าวันวันวันที่เขาขอเป็นแฟนอะไรอย่างงี้
จะพยายามธรรมชาตินะคะอย่างที่บอกยังไม่อยากขอ
ถ้าได้ก็ดีค่ะถ้ายังไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะคือก็
เราก็รู้สึกว่าการเขาเคยเร่งมาตลอ
แต่ว่าพอแอฟรอแบบว่าตามธรรมชาติ
แล้วก็ คือขออย่างเดียวคือขอให้ เขามาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ซึ่งพอเรามีน้องปีใหม่ก็รู้สึกว่าอันนี้แหละคุ้มค่าที่รอคอย

แต่งานอื่นทำอยู่นะคะ งานโฆษณาก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมค่ะ